กลับมาในช่วงสายตรวจโซเชียลนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องเฟื่องระดาสรานีตรวจสอบให้หน่อยว่าประเด็นที่เขาเมาส์กันในโลกโซเชียลมันจริงมันเท็จอย่างไรมีกรณีงานฟุตบอลแห่งหนึ่ง
แล้วก็มีผู้หญิงเนี่ยแต่งตัวค่อนข้างเซ็กซี่แล้วเขาบอกว่าเนี่ยตำรวจหญิงแต่งตัวเซ็กซี่ในงานฟุตบอลมันเหมาะหรือเปล่า
คือมันเป็นเรื่องของแคปชั่นนะคะว่าชาวเน็ตเขาไปวิพากษ์วิจารณ์กันต่อ
แต่ก่อนอื่นขอสวัสดีคุณผู้ชมก่อนนะคะเพิ่งโผล่มา สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ
วันนี้วันหยุดแต่เราไม่หยุดนะคะไทยรัฐทีวีนำเสนอข่าวสารและแน่นอนเฟื่องมาอยู่ในช่วงของสายตรวจโซเชียล
อย่างที่พี่มิ้วบอกไปนะคะว่าเรื่องนี้ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กันมาก
ตอนแรกเนี่ยบอกว่าเป็นตำรวจหญิงแคปชั่น แต่ว่าไม่ได้คือการแต่งกายเนี่ยไม่ได้เป็นเครื่องแบบ ค่ะ
ไม่ได้เป็นอะไรมันขึ้นอยู่กับคำโปรยที่เขาใช้โพสต์ลงไปบนโลกโซเชียล
เขาก็แต่งตัวเซ็กซี่ปกติแล้วไม่ได้มีอะไรบ่งบอกว่าเป็นตำรวจ
แต่คนดันไปเขียนว่าเป็นตำรวจหญิง

ทำไมตำรวจแต่งตัวแบบนี้ไม่เหมาะสมหรือเปล่านะคะ
ต้องตรวจสอบว่าเรื่องนี้จริงหรือเปล่า
นี่คือภาพที่ปรากฏอยู่บนโลกโซเชียลนะคะ
สำหรับชาวเน็ตเขาก็อ้างว่านี่แหละเป็นเหล่าตำรวจหญิง

ทั้งเสื้อสั้นเอวลอยแล้วก็กางเกงขาสั้นรัดติ้วค่ะ
โผล่ในงานแข่งขันฟุตบอลนครบานครับ
ซึ่งก็เป็นการแข่งขันฟุตบอลภายในกองบัญชาการตำรวจนครบาน
รอบชิงชนะเลิศเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
ภาพนี้ถูกแชร์โดยสมาชิกเฟซบุ๊คลายหนึ่ง
ระบุข้อความบอกว่าสีสันตำรวจหญิงในพิธีปิดกีฬานครบาลครับ
งานนี้ใหญ่มาก
โพสต์แบบนี้ก็บอกว่าเหมือนเป็นการ บรรยายโดยปริยายก็บอกเลยละสิว่า
ใช่ว่านี่เป็นเหล่าตำรวจหญิงนะคะ
ชาวเน็ตเห็นภาพนี้โอ้โหแชร์กันต่อเยอะเลยนะคะสองร้อยกว่าครั้ง
แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง
บอกว่าเอ๊ะเป็นตำรวจทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้นะ
เสื่อมเสียภาพลักษณ์นู่นนี่นั่นนะคะ
ล่าสุดสายตรวจโซเชียลของเราสอบถามข้อเท็จจริง
ไปยังพลตำรวจตรีทรงพลวัฒนาชัย
ซึ่งท่านก็เป็นรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
บอกว่าภาพที่แชร์กันเนี่ยไม่ใช่ตำรวจ
แต่ว่าเป็นภาพของพริตตี้สาวกองเชียร์
ของกองบังคับการตำรวจนครบาลสี่

ที่มาเป็นกองเชียร์ให้กับตำรวจอีกทีหนึ่ง

ตำรวจหญิงไม่มีการแต่งกายแบบนี้แน่นอน
ดังนั้นอย่าไปว่าเขาก่อนที่จะแชร์อะไรก่อนจะวิจารณ์

ข่าวนี้เป็นข่าวมั่วนะคะ
แต่จะพูดไปตำรวจหญิงก็ดีทหารหญิงก็ดี
หุ่นดีเยอะนะ หุ่นดีเยอะมาก ใช่
ออกกำลังกายเยอะมากสวยเยอะมากเหมือนกัน

แต่ว่าไม่ได้แต่งตัวแบบนี้ไม่ได้แต่งตัวเซ็กซี่แบบนี้นะคะ ต้องแบบ

ตอนนี้เป็น pretty แต่ว่าก็แต่งตัวแบบออกแนวแบบเชียร์ลีดเดอร์นะคะ แต่ว่าคนที่เอามาเต้นอาจจะเป็นแบบน้องๆพริตตี้หรือเปล่า
อะไรอย่างนี้ คงเป็นห่วงแหละอาจจะเห็นกางเกงสั้นไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้เนาะ นะคะ ค่ะ